ต่อไปคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณนะครับขอเชิญครับ
ขอไว้เจ็ดสิบห้านาทีครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ครับ วันนี้ขอเริ่มต้นนะครับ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

มานะฮะ

เนี่ยนะครับผมใช้คำว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หลายคนถามบอกว่าอ้าว

ผมอยากจะกราบเรียนดังต่อไปนี้นะครับ
ประเทศไทย เราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
การถ่วงดุลอำนาจของอธิปไตยคือนิติบัญญัติบริหารและตุลาการครับ
ท่านประธานท่านประธานรัฐสภา พวกเราทุกคนที่สภานี้มีหน้าที่สำคัญสองอย่าง
คือหนึ่งออกกฎหมายฮะ ด้านที่สองฮะตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารฮะ
และแน่นอนฮะฝ่ายบริหารก็คือ มีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะฮะ
คราวนี้ผมขอไปดูสไลด์ต่อมานะครับเรื่องนี้ นะฮะมันไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวข้องกันดังต่อไปนี้ครับ
วาทกรรมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถามว่าคืออะไรนะครับ
สื่อสารมวลชนทั้งประเทศไทยเนี่ย ท่านนายกให้สัมภาษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ปรากฏว่าเขาได้หยิบยกเอาวาทกรรมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกมาดังต่อไปนี้ครับ
ท่านนายกพูดไว้ดังต่อไปนี้ครับสไลด์แผ่นต่อไปครับ
อันนี้ออกทุกสื่อนะฮะแต่ผมดึงออกมาเฉพาะสื่อเดียวท่านบอกว่า
ท่านไม่ออกผมผิดอะไรหรือ อันนี้คือประโยคสำคัญนะ
นี่คือที่มาของการอธิบายว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นะฮะ
เอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวไว้เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามฮะ
อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับสมมุติไม่มีใบเสร็จนะ
แต่ถ้าสมาชิกสภานี้ไม่ไว้วางใจ ท่านก็ต้องออกครับ
เกี่ยวกับผิดกฎหมายอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องความไว้วางใจในการบริหารราชการแผ่นดิน
คราวนี้เนื้อหาที่มีการกล่าวกันถึงว่า

เยอะแยะไปหมดนะผมสรุปเอามาสั้น
ให้ประชาชนทางบ้านเข้าใจก่อนว่า

ผมสรุปมาให้ดูสี่บรรทัศน์

ท่านนายกรัฐมนตรีบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวฮะ
เศรษฐกิจของประเทศไทยนะฮะ
และที่สำคัญเรื่องปากท้องของประชาชน
ข้อสองนะฮะล้มเหลวเรื่องปัญหาของโควิด
การเอื้อในทุนยาเสพติด
อันที่สี่ล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินโดยรวม
ผมมีหน้าที่ที่จะอธิบายให้ประชาชนไทย
และพี่น้องในรัฐสภาทราบว่า
ทั้งหมดที่สรุปมาสี่ข้อกล่าวหาเนี่ย
เป็นจริงดังอย่างไรนะครับ

ตรงนี้ท่านพอคุ้นตาดีนะฮะ
แต่มันมีเพิ่มอันสุดท้ายฮะ
ปีสี่ศูนย์เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งฮะ
ตอนนั้นสีเขียวท่านสังเกตดูสีเขียวนะ
ผู้ชมทางบ้านคนไทยทั้งประเทศโปรดดูนะครับ
ตอนนั้นเราเดือดร้อนเฉพาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์บนฮะ
แต่พอปีสองห้าหกศูนย์นะฮะ

พลเอกประยุทธ์ที่เป็นรัฐบาลคอสช.
และมาเป็นพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐมนูลปีหกศูนย์ฮะ
ท่านสังเกตไหมครับว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
เปลี่ยนเป็นแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สีแดงฮะ
มีตัวเลข ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แปลว่าอะไรฮะ
หลังจากบริหารราชการแผ่นดินไปปีหกสามต่อหกสี่ฮะ

ตอนนี้นะครับคนไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เดือดร้อนแน่นอนฮะ

ตรงนี้คงนึกว่าเอ๊ะผมไม่เขียนอะไรนะฮะ

ผมระบุวันที่เอาไว้คือยี่สิบพฤษภาคมปีห้าเจ็ด
มกราคมปีห้าเก้าฮะ
แล้วก็สามเมษายนปีหกสามฮะ
เป็นบันไดสามขั้นนะฮะ
บันไดของการเสื่อมสุดทางเศรษฐกิจของประเทศไทยฮะ

พฤษภาคมคือการปฏิวัติรัฐประหารและฉีกรัฐธรรมนูญของปี ห้าสิบ
เราถูกต่อต้านจากสังคมโลกดังเดียว
ท่านจะได้เห็นว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ
พอหนึ่งมกราคมเราเปิดเสรีอาเซียน
ไทยปรับตัวไม่ทันอีกเก้าชาติฮะ
และพอมาสุดหนักที่สุดคือสามเมษายน
วันนั้นคือวันที่ท่านสั่งปิดประเทศไทยฮะ
ไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ
ผมต้องเท้าความให้เข้าใจง่ายนะฮะ
ยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยคืออเมริกันฮะ
ไทยส่งออกสินค้าไปขายอเมริกาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ
อันดับสองของโลกวันนี้คือจีน

นั่นคือความร่ำรวยนะฮะที่ต่างกัน
ปรากฏว่าอันดับหนึ่งอันดับสองคืออเมริกันกับจีน
เปิดสงครามการค้ากันขึ้นฮะ
ท่านว่าไทยควรจะวางตัวยังไง
เราต้องวางตัวอยู่กลางถูกไหมฮะ

เราต้องไม่เข้าข้างฝ่ายไหนจนเด่นชัดนะ
แต่ท่านดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
เนื่องจากเราเทน้ำหนักไปที่จีนจนออกนอกหน้าฮะ

ผมเห็นมาสามสี่วันเนี่ย

ประธานาธิบดีเปลี่ยนจากโดนัลด์ทรัมป์มาเป็นโจไบเดน
ผมเอาเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีหกสามนะ
เราถูกตัดสิทธิพิเศษทางการค้า
ครั้งที่หนึ่งเราโดนไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายน

ครั้งที่สองเพิ่งมาโดนตัดเอาเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมฮะ สามสิบธันวาคมเนี่ยถือว่ากำลังจะมีผล

หลายคนบอกว่าถ้ารวมกันห้าร้อยเจ็ดสิบสามบวกสองร้อยสามสิบเอ็ดก็ไม่เยอะนี่นา

ในห้าร้อยเจ็ดสิบสามรายการอาจจะหมายรวมถึงบริษัทเป็นพันๆบริษัทนะ

เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้จึงเห็นการล้มหายตายจากทางธุรกิจของบริษัทต่าง

ผมย้ำนะฮะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
นับตั้งแต่เคยมีมาฮะ
ถ้าเราดูตรงนี้เราคิดว่ามันจบแค่ตรงนี้เหรอ

ถ้าจะพูดให้เห็นภาพนะฮะ

กระทรวงพาณิชย์เป็นคนออกมาแถลงข้อมูลบอกว่า
ความเสียหายโดยประมาณนะหกหมื่นหกพันกว่าล้านนะ
ผมย้ำนะครับตัวเลขจริงอาจจะ แปดหมื่นล้าน

เราไม่สามารถประเมินออกมาได้ครับ
และกำลังล้มหายตายจากระเนระนาด
เพราะความได้เปรียบทางสิทธิทางการค้าหมดไปฮะ
ยังไม่หนำใจครับไปดูแผ่นต่อไปครับ
ประเทศไทยปลูกยางพาราทั้งประเทศ
เป็นประเทศที่รุ่งเรืองที่สุดในอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์และยางรถยนต์
เราเข้าไปขายในตลาดอเมริกาซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ

ท่านดูโดยเพิ่มจาก สิบสามจุดสองห้า ถึง ยี่สิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ

แต่ปรากฏว่าเขากำลังจะพิจารณาขึ้นเป็น
ท่านว่า สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โทษนะฮะ ถึงตายฮะ
การตัดสินใจนี้รอการตัดสินใจครั้งสุดท้ายวันที่ สิบสาม พฤษภาคม

ท่านต้อง balance และถ่วงดุลให้ดีฮะ
ถ่วงดุลไม่ดีท่านก็จะเกิดผลอย่างนี้ฮะ
ถามว่าตรงนี้มีอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือ

แต่บังเอิญเราไปใกล้จีนจนผิดปกติ
แล้วเดี๋ยวท่านดูสไลด์ต่อไปฮะ
สำหรับคนทางบ้านที่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ

กับนำเข้าท่านดูปีหก
ท่านดูล็อกสุดท้ายกับสีเขียวฮะ
เราส่งออกสินค้าไปขายอเมริกา
หนึ่งล้านล้านกับหกหมื่นห้าพันครับ
แต่เรานำเข้าสินค้าจากอเมริกาเพียง สี่แสนหกหมื่นหกพัน ล้านฮะ
ตัวสีเขียวคือดุลการค้าคือเราได้เปรียบ
ซื้อมาขายไปปรากฏว่าเราค้ากับอเมริกาเราได้กำไรห้าเก้าเก้าฮะ
ก็แปลว่าหกแสนล้านครับ
ท่านว่าเงินหกแสนล้านมีความหมายกับประเทศนี้ทั้งประเทศไหม

ปรากฏว่านะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะ
ว่ายักษ์สองตัวทำการ ทำสงครามการค้าเนี่ย
แล้วเราอยู่ตรงกลางเราวางตัวไม่ดีนะเกิดอะไรขึ้น
ท่านไปดูสไลด์เปรียบเทียบครับ
เราค้ากับจีนนะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามฮะ
เราส่งสินค้าไปขายจีนเก้าแสนกว่าล้านฮะ
แต่เรานำเข้าสินค้าจีน
ผมต้องกาดอกจันทร์บอกท่านผู้ชมทางบ้านให้คนไทยทั้งประเทศรู้นะฮะ
นี่คือการค้าที่ผ่านกระทรวงพาณิชย์เสียภาษีถูกต้อง
ตามสุรกากรคือ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
นั่นเป็นตัวสีแดงแปลว่าเราขาดดุลการค้ากับจีน หกแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้าน
ถามว่าเป็นความผิดอะไรของจีนหรือเปล่า
เปล่าฮะ ก็เราสู้เขาไม่ได้เองฮะ
สินค้าเราไม่มีคุณภาพฮะราคาสู้ไม่ได้ฮะ
แต่ท่านลองย้อนไปดูสไลด์แผ่นนี้แผ่นก่อนหน้านี้หนึ่งแผ่นนะครับ
เรากำไรอเมริกันอยู่หกแสนล้านฮะ
ปีที่แล้วนะฮะ ไปดูแผ่นต่อไปฮะ
แต่เราขาดทุนกับจีนอยู่หกแสนกว่าล้านครับ
ท่านลองคิดไปและกลับนะฮะ
ประเทศนี้หาเงินเข้าไม่เป็นครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลตรงนี้ต้องกลับมาทบทวนจุดยืนของประเทศฮะ

แต่ท่านคิดว่าการค้าไทยกับจีนแล้วมันไปเกี่ยวอะไรอีก

วันนี้ผมขอโทษจริงๆเลยนะครับ
ด้วยเวลาทุกนาทีหรือวินาทีเนี่ย
ผมทำใจที่จะเปิดเผยข้อเท็จจริงเหล่านี้ออกมา
ว่ามันถึงเวลาที่จะพูดหรือยังฮะ
ผมคิดว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ฮะ
คงต้องการเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทำไมประเทศไทยเรากำลังจะล้มละลายจริงหรือ
การค้าออนไลน์
มูลค่าการค้าสี่ล้านล้าน ต่อปีและเกินกว่านะฮะ
ไทยเสียหายอะไรอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะฮะ
ตรงนี้ต้องอธิบายเล็กน้อยฮะ

แต่ตอนนี้มันมีการค้าออนไลน์
สองปีที่แล้วผมพยายามเตือนรัฐบาล
ว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันจะก่อให้ไทยเสียหาย
แต่ยังคงนิ่งเฉยอยู่

นี่คือความผิดอย่างมหันของรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะ

ความจริงพวกนี้มีที่มาหมด

ท่านไปดูว่าเราเสียหายอะไรมั่งครับ

ต่างด้าวเข้ามาครอบครองธุรกิจออนไลน์ฮะ
รัฐบาลไม่สงวนอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทย

รัฐบาลจัดเก็บภาษีได้หรือเปล่าหรือไม่ได้
แต่อันที่สี่เราพูดปฏิเสธไม่ได้
สินค้าจากจีนทะลักเข้ามาไทยฮะ
ท่านว่าเมื่อกี้เราขาดดุลกับเขาหกแสนกว่าล้าน
นั่นคือตัวเลขค้าขายที่เสียภาษีถูกต้องนะฮะ
แต่นี่คือตัวเลขที่เราไม่สามารถได้เก็บภาษีฮะ
ลอยข้ามหัวเราไปข้ามหัวเรามาฮะ
ตรงนี้ต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะฮะ
นี่ก็เป็นการค้าออนไลน์แต่นี่รายยิบย่อยฮะ
ที่ครอบตลาดประเทศนี้ฮะ
เช่น วันที่เก้าเดือนเก้าฮะ วันที่สิบเดือนสิบฮะ
วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสองทำแคมเปญอย่างนี้
ถล่มตลาดท่านว่าสินค้าออนไลน์เหล่านี้
ใครเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันฮะ เราไม่ทันเขาหรอกครับ
เพราะฉะนั้นต่อหนึ่งปีเราจึงเสียดุลการค้าสี่ล้านล้านแล้วก็บวกหกแสนล้านฮะ
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่ผมจำใจและจำเป็นต้องพูดความจริง
ไม่งั้นรัฐบาลแก้ปัญหาไม่มีทางถูกจุดฮะ ไปดูแผ่นต่อไปครับ
ผมขอเน้นประโยคนี้ฝากให้รัฐบาลกลับไปสำนึกได้ด้วยฮะ
ท่านว่าเกิดอะไรขึ้นผมจะยกตัวอย่างประวัติศาสตร์ใกล้ๆของคนไทยนะฮะ
อาชีพตัดผมฮะ อาชีพทำนาฮะอาชีพถีบสำล้อ
นั่นคือกฎหมายเมื่อหกสิบปีที่แล้วฮะ แล้วต่อมานะ
รัฐบาลก็มีการแก้ไขอีกหลายครั้งที่จะเป็นการสงวนอาชีพให้คนไทย
แต่เป็นที่น่าเสียใจที่ท่านไม่ทันโลกไม่ทันเหตุการณ์ฮะ
การค้าออนไลน์ต้องเป็นอาชีพสงวนของคนไทยฮะ อันนี้นะ
ถ้าจะพูดเป็นเรื่องเดียวกับลงฮะ ลงเข้ามาคุมหมดข้าวมันยางปาล์มอ้อยลำไยทุเรียน
เราไม่เหลือแล้วฮะ ถ้าตรงนี้ยังไม่คุมอีกนะฮะ
เราก็จะไม่เหลืออะไรผมบอกเลยนะฮะ หกสามเนี่ย
ยังก้ำกึ่งเดี๋ยวท่านดูข้อเท็จจริงต่อไปแล้วท่านจะเห็นตัวเลขที่มันบอกชัดๆว่าประเทศนี้มันกำลังจะล้มละลายตรงไหนฮะ
แล้วเราจะอยู่กันยังไงครับ เราไปดูแผ่นต่อไปครับ
ตรงนี้ท่านจำได้ไหมครับรูปที่เราบอกไว้ ปฏิวัติรัฐประหารมาเกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยวสิครับ
ก็อเมริกาฮะ อี ยู ทั้งหมดฮะ ญี่ปุ่นฮะออสเตรเลียฮะนิวซีแลนด์ฮะ
พูดง่ายๆนะ ประนามทางการค้า ตัดสิทธิพิเศษทางการค้า ดังผมยกตัวอย่างไปให้ดูเมื่อกี้นะฮะ
คราวนี้เรามาดูกันว่า อ้าวแล้วเปิดเสรีอาเซียนหนึ่งมกราคมมันจะเกิดผลอะไรฮะ
เกิดฮะ เพราะนะฮะ วันที่ท่านจำได้ไหมที่ผมเอามือมาทำอย่างเงี้ย
ประเทศไทยอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะ เวียดนามลาวเขมรพม่าเอา
ผมพูดภาษาง่ายให้ชาวบ้านเข้าใจฮะ
ไม่มีใครค้าขายกับเขาเพราะว่าถือว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์
แล้วมันก็แบ่งโลกเสรีโลกคอมมิวนิสต์

แต่คราวนี้การเปิดเสรีทางการค้ามาเกี่ยวอะไร
มันเกี่ยวฮะเพราะหลักการและปรัชญาของเสรีอาเซียน
คืออาเซียนสิบประเทศมีค่าเท่ากับหนึ่งหมด
จึงไม่มีความต่างระหว่างเวียดนามฮะลาวฮะเขมรฮะพม่า
ท่านว่าค่าแรงพม่า เงินเดือนเขานะฮะ สองพันบาท
ต่อเดือนฮะจบปริญญาตรีท่านไปเช็คดูฮะ
ท่านว่าเทียบเท่ากับประเทศไทยคืออะไรฮะ
คือห้าสิบปีที่แล้วฮะ
ถ้าเมื่อสักปีกว่าสองปีท่านไปประเทศพม่านะ
ท่านควักแบงค์ยี่สิบบาทไทยให้เนี่ยเขารับเนี่ยมือสั่นนะฮะ
เพราะนั่นเทียบเท่ากับค่าแรงอะไรเบื้องต้นของเขานะ
ในขณะที่เราไปเทียบค่าแรงเวียดนามลาวเขมร
ค่าแรงเราไปค้างเติ่งอยู่ข้างบนแล้วฮะ
แต่เดี๋ยวผมจะบอกว่ารัฐบาลได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปนะฮะ

นี่ไงฮะ สไลด์นี้ท่านเคยเห็นนะ
แต่มันถูกอัปเดตด้วยปีสองห้าหกสาม
ทำไมข้อมูลนี้มาจากกระทรวงแรงงานและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เป็นการเปลี่ยนผ่าน โดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์

บาทต่อวันนี้เฉพาะในกรุงเทพนะฮะ
แต่ท่านไปเทียบค่าข้าวกะเพราไข่ดาว

จนชาวบ้านเขาบอกอาหารสิ้นคิด
คือข้าวกะเพราไข่ดาวนี่คือ
ค่าครองชีพมาตรฐานนะ

โทษนะแล้วท่านดูอีกฝั่งหนึ่งฮะค่า
ข้าวกะเพราไข่ดาวห้าสิบเจ็ดสิบผมเคยอภิปรายไว้ครั้งที่แล้วว่า
บางร้านขายถึงร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท
สิ่งที่รัฐบาลลืมนึกไปถึงนะฮะ
คือการควบคุมค่าครองชีพให้คนไทยทั้งประเทศ
ท่านดูสองมือที่ balance กันเนี่ยที่ถ่วงดุลกันเนี่ย
ค่าแรงขึ้นไม่ได้ทำไมขึ้นไม่ได้
เพราะเราโดนเวียดนามลาวเขมรพม่าค้ำอยู่ฮะ
คือเราขึ้นไปทุกวันนี้ธุรกิจก็ไหลออกนอกประเทศไปอยู่เวียดนาม
จนเศรษฐกิจเขาเติบโตขนาดไหนฮะ
ก็เจอโควิดเหมือนกันนะฮะ
ประเทศเขาพัฒนาก้าวหน้าขนาดไหนฮะ
แต่เราขึ้นไม่ได้เพราะเราไปค้างเติ่งอยู่ฮะ
แต่ แต่นะฮะผมเน้นคำนี้ฮะ
เราปล่อยให้กลุ่มทุนบางกลุ่มฮะ
เข้ามาครอบงำเรื่องค่าครองชีพ
ผมถามคำถามง่ายรัฐบาลนะฮะ
แล้วท่านไม่ต้องตอบนะครับเพราะมันไม่ต้องการคำตอบ
ถ้าชาวบ้านหรือคนไทยที่ดูโทรทัศน์อยู่วันนี้
ถ้าท่านไม่เข้าใจอย่างนี้ก็แปลว่าเราผมไม่ได้พูดภาษาไทยแล้ว
ผมถามนิดนึงข้าวกะเพราหรือข้าวกะเพราไข่ดาวเนี่ย
มีสัดส่วนตรงไหนมาจากเมืองนอกมั่งฮะ
ปลูกข้าวก็เมืองไทยฮะใบกะเพราก็ปลูกเมืองไทยฮะ
หมูก็ดีฮะเนื้อก็ดีฮะไก่ก็ดีฮะ
พลิกคดีทุกอย่างเมืองไทยหมด
เอาแล้วทำไมท่านปล่อยให้มันทะยานขึ้นไปตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์

พี่น้องอย่าหลายคนที่ลำบากได้ค่าแรงบอกว่า
อ้าวแล้วมาพูดทำไมกดค่าแรงไว้ทำไม
ก็มันขึ้นไม่ได้เพราะว่าถ้าเราขึ้นปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ธุรกิจทั้งหมดจะไหลออกนอกประเทศเหมือนที่กำลังไหลอยู่ตอนนี้
เพราะค่าแรงเราไปแพงกว่าคนอื่นเขาฮะ
การลงทุนมันอยู่ตรงนี้ฮะแต่สิ่งสำคัญคือ
ท่านไม่คุมเรื่องค่าครองชีพท่านเข้ามาปกครองประเทศนี้ตั้งแต่ปี
แล้วมาถึงหกสาม ข้าวกะเพราไข่ดาวยังขึ้นไม่หยุดเลยฮะ
ไม่ใช่อย่างนี้อย่างเดียวนะฮะก๋วยเตี๋ยวด้วยฮะ ส้มตำเนี่ยฮะทุกอย่าง
ตรงนี้จึงเป็นที่มาของว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกฮะ
และเรากำลังจะตายฮะเพราะพี่น้องแรงงานฮะ
ผมไม่ไปพูดแตะรายละเอียดแม้กระทั่งเรื่องค่ารถไฟ

ร้อยกว่าบาทท่านชะลอไม่ชะลอแต่ตรงนี้
ไม่กินอยู่ได้ไหมฮะ อยู่ไม่ได้ฮะ

วันนี้พ่อต้องไปทำงานอยู่ที่หนึ่งแม่ไปทำงานอยู่ที่หนึ่ง
ลูกให้ตาให้ยายเลี้ยงผมว่า เศรษฐศาสตร์ทฤษฎีนี้คือ
ดูแลปากท้องประชาชน ไปดูแผ่นต่อไปครับ
ผมเขียนเพื่อนะฮะหลายๆคน คนแห่เข้าไปดู
ผมบอกเลยนะ การอภิปรายเที่ยวนี้มันก็จะไม่ต่างจากทุกครั้ง
คนเข้าไปดู อันนี้เดี๋ยวจะหาผมมานั่งอวดดีว่าเท่าไหร่นะ
รัฐบาลไม่ดูแลปากท้อง และค่าครองชีพ ของคนไทย
ให้สมดุลกับรายได้และค่าจ้างแรงงาน
ก็ขึ้นค่าแรงไม่ได้ฮะก็มีอย่างเดียวฮะ กดลงมาฮะ
ในทุนจะไปรวยอะไรนักหนาฮะ หมูกุ้งไก่ปลาทุกอย่างอาหารอยู่ในมือหมด
แล้วคุณขึ้นราคาตามใจชอบโทษนะครับ ผมโตมากับรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีสั่งการ
บอกโอเลี้ยงแก้วละห้าสิบตังค์ฮะ ยกล้อใส่นมสดเจ็ดสิบห้าตังค์ฮะ
ค่ารถเมย์ห้าสิบตังค์ครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาสลึงหนึ่ง
เขาคุมกันอย่างนั้นครับ ธนาคารเอาดอกเบี้ยคนไทยเหรอครับ
ถ้าฝากได้ดอกเบี้ยสองบาท ถ้ากู้ก็จะต่างกันไม่เกินสองบาท
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่นี่เราปล่อยเขาโทษนะครับ
เราปล่อยกลุ่มทุนจนกระทั่งเคยตัวฮะ แผ่นนี้ อาจจะเป็นตัวอักษรเพียง สามสี่ บรรทัดนะฮะ
แต่นี่คือความล่มสลายของระบบเศรษฐกิจไทยฮะท่านไปดูแผ่นต่อไปครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าพูดแล้วไม่เห็น ผมเป็นคน โทษนะครับ
ตัวเลขข้อมูลต้องชัดเจนท่านดูนะครับ
การมีอำนาจเหนือตลาดโมเดิร์นเทรด เนี่ยเมื่อกี้ที่ท่านสรัญวุฒิอภิปราย
ก็มีส่วนเกี่ยวยงมาอันนี้ฮะ คราวนี้ควบคุมมาหมดไงฮะ
ท่านว่าเกิดอะไรฮะซื้อเกษตรกรในราคาถูก
แต่ขายผู้บริโภคในราคาแพง ท่านดูตัวเลขทางบ้านเห็นชัดไหมนะครับ
ค่าแรงของอเมริกันฮะ พันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทต่อวันฮะ
ผมย้ำนะฮะประเทศอันดับหนึ่งของโลกเป็นอย่างนี้ครับ
แต่ราคากล้วยอเมริกันลูกละหกบาท น้ำหนักออนเท่ากันด้วย
แต่กล้วยที่ประเทศไทยฮะ ได้ค่าแรงสามร้อยสามสิบเอ็ดบาท
นี่เขาสำรวจเมื่อเดือนธันวาคมนะฮะ กล้วยเจ็ดบาทยี่สิบห้าฮะ
สสที่นั่งใกล้ๆนี้พยายามจะชูกล้วยครับท่านประธาน
เขาอยากออกทีวีบ้างครับนะฮะ

ตรงนี้ผมจะบอกว่าสามร้อยสามสิบเอ็ดบาท
ซื้อกล้วยเจ็ดบาทยี่สิบห้า พันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ซื้อกล้วยได้หกบาท นี่คือการรับผิดชอบค่าครองชีพหรือเปล่าฮะ
นี่ไงนี่คือสิ่งที่ถูกวิจัยออกมาท่านไปดูสไลด์อีกแผ่นหนึ่ง
เกษตรกรได้อะไรฮะ เขามาสำรวจเดือนมกราคมมั้งฮะ
ถ้าจำไม่ผิด หรือเดือนอะไรผมอยู่ไกลไกล
ผมอ่านมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวดูทางจอโทรทัศน์ก็ดูชัดๆ
แล้วกัน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์ฮะ
ออกมาวิจัยว่ากล้วยโทษนะครับกล้วยราคามันขึ้นลงไม่เท่ากันนะฮะ
ห้วยเดือนที่เขาไปสำรวจเนี่ยมหาลัยเกษตรศาสตร์ทำสำรวจ
เกษตรกรได้เท่าไหร่จากการซื้อกล้วยในร้านสะดวกซื้อเก้าบาท
เกษตรกรถูกซื้อณราคาเฉลี่ยหน้าสวนบาทหกสิบตังค์ฮะ
หักต้นทุนค่าปุ๋ยสารเคมีแรงงานและอื่นๆหนึ่งบาทสิบตังค์ฮะ
เขาเหลือนะฮะกล้วยลูกละห้าสิบสตางค์ฮะ
ผมถามนิดนึงนะครับเขาอยู่ได้ไหมฮะ
นี่ไงคือการล้มหายตายจากของเกษตรกรและเข้าไปสู่ในทุนไง
แล้วทำไมเราต้องกินกล้วยแพงถ้าเขาขายบาทหกสิบฮะ
ผมบอกเลยนะฮะ การครอบงำการค้า
การผูกขาดตลาดเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุด
ตรงนี้คงจะพอบอกอะไรได้บางอย่างนะฮะ
ผมขอไปดูแผ่นต่อไปครับ
สไลด์นี้เคยบอกไปแล้วว่าข้าวมันยางปาล์มอ้อยข้าวโพด
ท่านดูดีๆนะครับ ประเทศไทย
โทษเนี่ยเราจะบอกว่าเราเป็นอะไรก็แล้วแต่ฮะ
เราคือประเทศเกษตรกรรมและกสิกรรมฮะ
และเดี๋ยวท่านดูข้อมูลจากองค์การอาหาร

และสหประชาชาติท่านจะรู้สึกสลดใจครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน
ฟังการอภิปรายท่อนนี้ให้ดีๆนะฮะ

ทุเรียนมังคุดลำไย
อันนี้เป็นสไลด์ที่ผมอภิปรายครั้งที่แล้ว
แต่ผมไม่มีเวลาอธิบายลงลึกให้ท่านได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ย้อนไปแผ่นหน้าฮะ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ด้วยความที่ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมไม่มีอะไรกับจีนนะฮะ
เราปล่อยให้จีนเข้ามาตั้งลงฮะ
แล้วคุมสินค้าทั้งหมด
ทั้งข้าวทั้งมันทั้งยางทั้งปาล์มทั้งอ้อยทั้งข้าวโพดครับ
แล้วเกษตรกรไทยจะเหลืออะไรฮะ
ที่นี่คือพระราชอาณาจักรไทยนะฮะ

ผมพูดตรงนะฮะผมไม่เอาด้วยครับ
ผมไม่ไว้วางใจท่านเลยฮะ
หนึ่งท่านอาจจะไม่รู้เรื่อง

สามฮะ ไปสมยอมอะไรผมไม่รู้ฮะ
มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนกว่านั้น

ผมจะเอาจากความจริงและตัวเลขมาวิเคราะห์ต่อ
ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปฮะ

ท่านรู้ไหมทุเรียนเกิดอะไรขึ้นฮะ
ทุเรียนคือราชาผลไม้โลกฮะ
ตลาดใหญ่ของเราส่วนหนึ่งคือตลาดจีนฮะ
ไต้หวันตลาดฮ่องกงตลาดอื่นอีกเยอะ
คนชอบกินทุเรียนไทยฮะหมอนทองขึ้นอันดับหนึ่งฮะ
และแล้ววันหนึ่งแห่งความเศร้าก็มาถึงฮะ
ปรากฏว่าประเทศเพื่อนบ้านเราคือมาเลเซียฮะ
พัฒนาพันธุ์ทุเรียนออกมาอย่างดีฮะ
จนเกิดทุเรียนที่ขึ้นมาเป็นตัวขย่มหมอนทองจนตกเก้าอี้ฮะ
ชื่อมูซานคิงฮะ
ท่านรู้ไหมฮะมูซานคิงขายแพงกว่าทุเรียนหมอนทอง
ในปริมาณเท่ากันกิโลเท่ากันสามเท่าตัวฮะ
แต่ที่ร้ายยิ่งกว่านั้นฮะเขาทำ marketing ประเทศและสินค้าเป็นฮะ
เขาตั้งมูซานคิงว่าอะไรรู้ป่ะฮะ เปรียบเป็นกระเป๋าแอร์เมส
ผมขี้เกียจลงลึกในรายละเอียดนะฮะไม่ต้องปวดหัวฮะ
ชาวบ้านฟังง่ายๆฮะ ผมย่อยสลายจากเศรษฐศาสตร์สูงๆมาเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย คนสิบ
กว่าล้านบอกว่า ให้ทุเรียนมูซานคิงฮะ สิบกว่าล้านนะฮะ
ในขณะที่หกเจ็ดล้านเจ็ดแปดล้านบอกยังรักหมอนทองอยู่
แต่อย่าลืมนะมูซานคิงพัฒนาพันธุ์ทีหลังนะฮะแล้วขายได้แพงกว่าสามเท่าตัวฮะ
อันนี้คือตัวอย่างฮะตัวอย่างของรัฐบาลที่เก่งหรือไม่เก่ง
ฝีมือบริหารเป็นอย่างไรท่านไปดูสไลด์ต่อไปครับ
ตรงนี้ปีที่แล้วผมก็อภิปรายเตือนไว้แล้วฮะ
ว่าระวังนะเวียดนามจะแซง ส่งออกข้าวครึ่งปีแรก
ต่ำสุดในรอบยี่สิบปีฮะ ท่านดูแผ่นนี้ดีๆนะ
นี่คือครึ่งปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ท่านไปดูสไลด์ที่เจ็บปวดที่สุดของคน
ไทยฮะ ไปครับ การส่งออกข้าวไทยประจำปีสองห้า
ดูย้อนไปได้ถึงสองห้าหกหนึ่งนะตีเส้นแดงมาแล้วฮะ ออกสู่ตลาดโลกฮะ
ปรากฏว่าตะกอนนะฮะ เราส่งได้ปีสิบกว่าล้านตันฮะ
เราเป็นที่หนึ่งของโลกฮะ ข้าวหอมมะลิดีที่สุดในโลกฮะ
ข้าวขาวห้าเปอร์เซ็นต์ฮะปรากฏว่าท่านว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ปีที่แล้วทั้งปีนะฮะ อินเดียส่งออกได้สิบสี่ล้านตันฮะ
เป็นที่หนึ่งของโลกครับ เวียดนามส่งออกได้ หกจุดสาม ล้านตัน
แซงไทยขึ้นไปเป็นที่สองของโลกครับ และประเทศไทยฮะ
หดลงมาเหลือ ห้าจุดเจ็ดสอง ล้านตันฮะ คำถามฮะเป็นเพราะอะไรฮะ
แล้วบอกเลยนะถ้าไม่พัฒนาไม่ดูแลตลาดดีๆนะฮะ
ปีหน้าเราตกเป็นที่สี่ฮะ แล้วเผลอๆจีนขึ้นมาเป็นอันดับสามฮะ
แล้วท่านกลับมามันทำไมเหลือห้าล้านกว่าตัน
แล้วแต่ก่อนมันสิบกว่าล้านตันแปลว่าอะไรเหรอ
หนึ่งฮะน้ำไม่มีเหรอ ข้าวไม่ดีเหรอ
ชาวนายขี้เกียจปลูกเหรอทุกคนอยากทำมาหากิน
ท่านรู้ไหมเพราะอะไรเพราะเกิดการครอบงำตลาด
และลงจีนเข้ามาจัดการ นี่คือความพ่ายแพ้ของประเทศไทยนะครับ
และคือความสูญเสียทางระบบเศรษฐกิจด้วยครับ
จริงนะฮะถ้าผมมีอารมณ์ขันกว่านี้
ผมจะบอกว่ายืนไว้อะไรให้หนึ่งนาทีครับ
ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ
ตรงนี้ยิ่งเจ็บปวดยิ่งกว่าท่านดูดีๆนะ
ประเทศไทยเป็นแหล่งเกษตรกรรม
และ วางบทบาทของตัวเองเป็นผู้ผลิตอาหาร ของโลก
หรือครัวของโลกป้อนอาหารให้โลก
แต่ล่าสุดรายงานขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ
พบว่าประเทศไทยเกิดความหิวโหย
ในสัดส่วนที่สูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ท่านว่าหกสิบเจ็ดล้านคนหิวโหยฮะ

เขาชี้เลยบอกว่าประเทศท่านบริหารอย่างนี้ไม่ได้ฮะ

เกินเป้าโตยั่งยืนครับ

ผมลุกขึ้นไม่ขึ้นมาอภิปรายเนี่ย

ผมบอกว่าผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ถ้าท่านยังนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ว่าท่านสั่งได้หมดสามสิบห้าคน
ประเทศที่เป็นครัวของโลก
เป็นผู้ผลิตผลิตอาหารให้โลก
ทำไมต้องอดหยากหิวโหยถึงเก้าเปอร์เซ็นต์

สไลด์นี้ผมเอามาเน้นอะไรให้ท่านดูรู้ป่ะฮะ
เอามาเน้นสีแดงแดง นั่นแหละฮะ
เดี๋ยวมันอย่าเพิ่งไปสไลด์ต่อไปนะฮะ

กทมประกาศปิดห้างยี่สิบสองมีนาฮะ
ออกพรกฉุกเฉินยี่สิบหกมีนาฮะ
เคอร์ฟิลล์ห้ามออกจากบ้านเวลา

วันที่สองเมษาแต่ที่สำคัญฮะ
รัฐบาลได้ประกาศปิดสนามบินและปิดประเทศ
เมื่อวันที่สามเมษายนฮะ
นี่คือโควิดเข้ามาครอบงำเศรษฐกิจประเทศนี้
และนี่คือ ขอโทษที่จะใช้ประโยคนี้นะฮะ
นี่เหมือนการตอกตะปูฝาโลงหมุดสุดท้ายฮะ

อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเลิกทำมาหากิน
ซื้อกลับบ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปิดตลาดหมด
แล้วท่านดูว่ามันไปเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

ท่านจำประโยคนี้ไว้ดีๆนะฮะ
ผมยืนยันว่าไม่ได้เกินเลยความจริงนะฮะ
คนไทยถูกเชือดลมหายใจ เหมือนเอามีดปาดคอหอยอย่างเงี้ยฮะ
ทางธุรกิจและการทำมาหากินฮะแม้กระทั่งแม่ค้าในตลาดสดก็ต้องหยุด
ไม่ใช่ตลาดมหาชัยอย่างเดียวนะฮะตอนนั้นหยุดหมดฮะ
ทุกคน แน่นอนสถานที่กลางคืนฮะไนท์คลับบาร์ อาบอบนวดสปา
ทุกคนหยุดหมดฮะแต่ร้านอาหารก็ต้องหยุดด้วยฮะ
แล้วท่านว่าเราถูกเชือดลมหายใจหาทางธุรกิจและการทำมาหากิน
ธุรกิจก็คือการค้าไงฮะ แต่การทำมาหากินเขาหาเช้าแล้วกินค่ำฮะ
ตรงนี้เดือดร้อนฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ
ตัวเลขนี้จำให้ดีๆนะฮะ แล้วทำความเข้าใจด้วยฮะ
ถ้าใครมีตัวเลขอัปเดตวันนี้เพราะสไลด์นี้ทำเมื่อวานฮะ
วันที่เราสั่งปิดประเทศคือ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฮะ
เรามียอดผู้ป่วยติดโควิดทั้งประเทศสะสม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ฮะ
คนไทยยอมฮะ หยุดทำงานฮะ ปิดบริษัทห้างร้านฮะ
เลิกค้าเลิกขายฮะอยู่กับบ้านเพื่อที่ว่าไม่ให้โควิดระบาด
ท่านจำได้ไหมว่าโควิดระบาดตอนนั้นไฟอยู่ที่ไหนฮะ
สนามมวยฮะ แล้วก็ตามกันทุกจุดเลยเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายฮะ
แต่เมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหกสี่ฮะ
ถึงเมื่อวานนี้เรามีผู้ป่วยสะสม สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
ท่านว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กับ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ต่างกันกี่ สิบ
เท่าตัว และเราจะมีความหวังในการเปิดประเทศล่ะครับ
ถึงเปิดก็ไม่มีใครมาฮะ แล้วเราจะโงหัวทางเศรษฐกิจได้เหรอฮะ
เราจะอยู่กันยังไงครับ แน่นอนฮะ รัฐบาลก็ต้องดิ้นรน
ผมเห็นด้วยไงฮะท่านจำได้ไหมฮะในห้องนี้ฮะพวกเรากดเห็นด้วย
ให้รัฐบาลกู้เงินและวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับ
ตรงนี้ นะฮะ มันแสดงให้เห็นว่าจาก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเป็น สองหมื่นห้าพัน กว่า
ขอโทษนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ตรวจเชิงรุกมากเท่าไหร่นะฮะ
แต่ถ้าเกิดรัฐบาลทำอีกแบบหนึ่งนะฮะตัดสินใจเลยฮะกล้า
ตรวจเชิงลุกทุกจังหวัดฮะสาธารณสุขคุมหมดฮะ
ดูสิฮะตัวเลขสมมติมันออกมาห้าหมื่นให้มันรู้ไปฮะ
เราจะได้แก้ปัญหากันถูกฮะท่านจะได้สั่งฮะ
วัคซีนการแก้รักษาโรงพยาบาลจะได้ปรับตัวกันหมดฮะ
เรามีแพทย์ที่เก่งมีพยาบาลเก่งมีบุคลากรมีทุกอย่างดีหมดฮะ
มันอยู่ที่คนวางยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการฮะ

ตรงนี้มาโยงผมดึงเอามาให้เห็นว่าอะไรฮะ
ผมบอกแล้วฮะ สภาคือฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมายฮะ
ขอโทษนะฮะที่จะเอ่ยชื่อ ประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือท่านชวนนะฮะ

แล้วเรามีหน้าที่อะไรอีกอย่างหนึ่งท่านลืมไปแล้วเหรอครับ
เรามีหน้าที่ตรวจการบ้านตรวจสอบความโปร่งใสและทุกสิ่งทุกอย่างของฝ่ายบริหาร
เราจึงได้มีกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดประจำปีนั่นคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจฮะ
มันไม่สำคัญอยู่ที่สามวันห้าวันหกวันฮะ
ถ้าท่านมีหลักฐานท่านก็ออกมาพูดฮะ
แล้วเวทีนี้เป็นเวทีของการตรวจสอบโดยฝ่ายค้านฮะ
ผมชอบคำพูดของท่านประธานนะฮะ ที่บอกว่า
เวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจคือเวทีของฝ่ายค้านฮะ
ในการที่จะตรวจสอบว่า รัฐบาลมาของงบประมาณเนี่ย
ท่านจำได้ไหมตัวเลข แปดจุดสี่ ล้านล้านท่านบวกตัวเลขดูสิครับ
งบหกสามฮะ สามจุดสอง ล้านล้านฮะ
เงินโควิดฮะ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านฮะ หกสี่ สามจุดสาม ล้านล้านบอกเลยนะฮะ
ในพระราชกฤษฎีกาโทษนะครับ
ในหนังสือราชกิจจานุเบกษานะออกมาและสำนักงบประมาณ
ตัวเลขปีหกสี่เหลืออาจจะน้อยลง สามจุดสองแปด ล้านล้าน
ผมยืนยันนะตัวเลขผมทำการบ้านละเอียดมากครับ
แต่เราจะมาดูกันปีหกสามหมดปีงบประมาณ
ตกลงรัฐบาลไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จัดการบริหารยังไงบ้างท่านไปดูฮะ

เรากดกันผ่านตัวเลขเนี่ยออกไปฮะ
ล้านล้านคือค่าใช้จ่ายทั้งหมด
รายได้ที่คิดว่าจะจัดเก็บ สองจุดเจ็ด ล้านล้านฮะ
เป็นงบขาดดุล สี่จุดหก แสนล้านฮะ
ท่านจำคำเตือนผมได้ไหมครับและหลายคนทักท้วงนะฮะ
จัดเก็บ สองจุดเจ็ด ล้านล้านเป็นไปไม่ได้ฮะ
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นจะเป็นงบขาดดุลที่มากมายมหาศาลฮะ
เรารอวันที่จบมาจนกระทั่งถึงฮะ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามฮะ
บัตรนี้ฮะ ผลของการตรวจคะแนนผลลัพธ์ออกมาแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเป็นยังไงฮะ

ผมยืนยันว่ารัฐบาลต้องไปใช้
และอยู่บนภายใต้สมมุติ
ติฐานว่าใช้อย่างถูกต้องเป็นธรรม คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ครับ
แต่ท่านไปดูสีเขียวอันสองฮะ
วันนี้ตรงตรงนะมันไม่ใช่สีเขียวแล้วเพราะ
เราตั้งเป้าว่าจะเก็บรายได้
จริงๆตัวเลขเนี่ยออกมาเป๊ะอย่างเงี้ย
แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ออกมาคืออะไรฮะ
งบประมาณเราใช้ สามจุดสอง ใช่ไหมใช่
แต่เราจัดเก็บรายได้เพียง สองจุดสามเก้าสี่ศูนย์เจ็ดหก ฮะ
เพราะฉะนั้นเราเขียนรายได้ไม่เข้าเป้านะฮะ
แล้วบวกด้วยงบขาดทุนเก่าอีก สี่แสนหกหมื่นเก้า สรุปนะฮะ
ปีนี้ ถ้าเราไม่ไปกู้โน่นแปะนี่แปะโน่นตัดนี่นะฮะ
เป็นงบขาดดุลถึงแปดแสนกว่าล้านฮะ หกสาม
นะฮะ เป็นปีที่เตรียมฮะ
ถ้าผมพูดได้เห็นน่ากลัว ล้มละลายฮะ
คนไทยทั่วไปชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจ
แต่ผมพยายามอธิบายง่ายที่สุดแล้วนะครับ
ผมหวังว่าท่านจะเข้าใจว่าเราเกิดอะไรขึ้นในปีหกสามฮะ

ปีหกสามนะก่อนจะผ่านไปง่ายๆนะฮะ
ผมจะบอกให้เลยนะผมได้เตือนแล้วว่า
โควิดระบาดที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนเดือนพฤศจิกายนฮะ
จีนออกมาแถลงข่าวยอมรับ ในเดือนธันวาคมฮะ
รัฐบาลไทยตอนนั้นยังไม่รู้สึกรู้สาฮะ
เราปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจนมีคนป่วยฮะ
และเราก็ปิดประเทศเมื่อวันที่สามเมษายนฮะ

เราเปิดครึ่งปีปิดครึ่งปีนะฮะ
เพราะปีงบประมาณเรานับจากอะไรฮะ
นับจาก หนึ่งตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา
เดือนสามวันฮะ

แล้ว ปีหกสี่เราปิดทั้งปีนะฮะ
ท่านลองจินตนาการว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ

นั่นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะรอด
แต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมยืนยันตายฮะ
ตายนี่ไม่ได้หมายถึงลงไปตายเดี๋ยวนั้นนะฮะ

ตั้งใจจะเพื่อพูดเพื่อให้คนไทย
ในระดับร่างที่สุดเข้าใจ

แล้วเป็นรายได้ระดับต้นด้วยฮะ

วาหกสามอันนี้คือปีปฏิทินมันต่างกับปีงบประมาณนะฮะ
ท่านดูบล็อกแรกฮะคาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะเข้ามาประเทศไทย
สี่สิบล้านสามสิบเก้าจุดกว่าสี่สิบล้าน
จะมีรายได้สองล้านล้าน ท่านไปดูรายงานข้อเท็จจริงออกมา
นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ หกจุดเจ็ด นะฮะ และหรืออาจจะรวมการท่องเที่ยวในประเทศด้วย
ที่แน่ๆเราพลาดเป้าไปถึง ลบ สามสิบสามจุดสาม ล้านฮะ
สมมุติถ้าเรานับจากมกราคุมภามีนาเมษาสามเมษาเราถึงปิดประเทศนะฮะ
เราได้เงินมาเพียงฮะ สามแสน สองหมื่นสองพันล้านฮะ
จากสองล้านล้านนะฮะนั่นแปลว่านะฮะ
เราอันตรธานหายไปจากการท่องเที่ยวนะฮะ
จากวัดเวียงวังชายทะเลสายลมแสงแดดภูเขาความสวยงามวัฒนธรรมประเพณีฮะ
ของไทย หนึ่งจุดหกแปด ล้านล้านฮะ
พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ
อันนี้คือตัวเลขท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ แล้วตัวเลขอย่างอื่นล่ะ

ไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ
ท่านอาคมฮะ เป็นรัฐมนตรีคลังฮะ
ท่านคาดว่าการท่องเที่ยวฟื้นนักท่องเที่ยวจะมาถึงสี่สิบล้าน
คนพูดง่ายๆคิดว่าจะมาถึงเนี่ยนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ
นี่เพิ่งหกสิบสี่ต้นปีฮะ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด
อีกสี่ปีฮะ ท่านรู้ไหมฮะ คุณมาริสาสุโกศลแคลปฮะ นะขออภัยที่เอ่ยนามท่านในทางที่ถูกต้องนะฮะ
ท่านได้ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าวโรงแรมที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้เจ๊งไปแล้วครึ่งหนึ่ง
และกำลังเตรียมจะเจ๊งต่อฮะ ธุรกิจอื่นเหมือนกันหมดฮะ ล้มล้มล้มล้มล้ม
แล้วคนจะอยู่กันยังไงครับประเทศนี้ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่เฉพาะท่องเที่ยวเนี่ยจะมาอย่างนี้ครับ ไปดูแผ่นต่อไปครับ ตรงนี้ผมเอามาเตือนความจำและ
ผมกำลังจะบอกอะไรนะฮะ ผมกำลังจะก้าวเข้าไปพูดเรื่องโควิดฮะ
ผมฟังวันก่อนฮะ สสพรรคก้าวไกลก็ดี
คุณหมอชลน่านคุณหมอเรวัตอะไรอภิปรายเรื่องการซื้อวัคซีนฮะ
ปรายหลายเรื่องนะฮะเรื่องโควิด ท่านอย่าลืมนะ
ในห้องนี้ รัฐบาลได้มาขอกู้เงินการกู้โดยตรงคือหนึ่งล้านล้าน
แล้วบวกด้วยวงเงินอีกเก้าแสนล้านฮะ เป็นเรื่อง เอส เอ็ม อี กับ
เรื่องตลาดทุนฮะ ขอโทษนะฮะ ท่านอย่าหาผมว่า
มาอวดดีแล้วมาทบทวนอะไรนะผมบอกว่า
หนึ่งล้านล้านเนี่ย เอาแบ่งให้สาธารณสุขทางการแพ
เนี่ยเอาไปเสียหนึ่งแสนล้าน
และอีกเก้าแสนล้านให้แจกให้ประชาชน
ประโยคที่ผมพูดคือเงินภาษีเป็นของเขา
คืนเขาไปจ่ายเขาไปฮะผมเสนอให้ถึงขนาดบอกว่า
แจกห้าพันบาทสิบสองเดือนฮะ แล้วผมก็บอกว่า
ถ้าเป็นผมนะเก้าแสนทางนี้ถ้ามันมีอยู่จริง
โยกกันได้จริงเอามาเทลงมันจะพอดีพอดีไล่ๆกันฮะ
แต่คราวนี้ สิ่งที่สำคัญท่านไปดูนะ
สาธารณสุขการแพทย์และวันนี้เราต้องพูดถึงวัคซีนฮะ
ท่านไปดูแผ่นต่อไปครับว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
อันนี้ผมขอโทษจริงๆที่ผมต้องพูดนะฮะ
ประเทศที่เป็นเจ้าเทคโนโลยีและร่ำรวยมหาศาลเนี่ย
อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาครับ
เขาเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะ
เขาไม่ได้ทำอย่างเราทำนะฮะเขาจ่ายเงินตรงนะฮะ
บ้านเราเนี่ยสวัสดีตอนเช้าราตรีสวัสดิ์ก่อนนอน
ญี่ปุ่นยังไม่ใช้เทคโนโลยีอะไรเลยเขาจ่ายเงินเข้าตรงหมดฮะ
แต่เราฮะ ถ้าผมพูดคำนี้ก็เดี๋ยวจะหาว่ากันนะฮะ
ท่านว่าเราสมควรหรือเปล่าอันนี้เป็นคำพูดแบบเพราะๆนะ
สมควรหรือเปล่าฮะเราทำแอปเป๋าตังฮะ

ชีวิตคนไทยกับความอยู่รอดเขาก็เชื่อดลมหายใจเข้าไปแล้วฮะ
แต่ท่านกลับมาเล่นเกมฮะเหมือนชิงโชคฮะ
ต้องมาทำแอปเป๋าตังค์อีกแล้วท่านสมัครแอปเป๋าตังค์ไม่ได้

คราวนี้จากแอปเป๋าตังค์นะฮะ
ผมว่าสนุกกันไม่พอเหรอคนคิดท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปสิครับ
เนี่ยฮะ ผมท้าด้วยในห้องนี้เข้าใจกันหมดหรือเปล่าฮะ
เราเที่ยวด้วยกันฮะเราไม่ทิ้งกันฮะ
คนละครึ่งฮะเราชนะฮะแล้วก็มาล่าสุดฮะ
เงินประกันสังคมออกมามาตราสามสิบสามเรารักกันฮะ
เดี๋ยวเขาจะออกมาอีกท่านว่าคนยังงงไหมฮะ
สิ่งเหล่านี้นะฮะด้วยความที่ต้องมาแย่งกัน
ตื่นตีสามตีห้ามันก่อให้เกิดอะไรท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ

เกินเลยความจริงนะ จะพูดอะไรมันต้องมีเหตุและมีผลฮะ
มันเกิดการโกงออนไลน์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยฮะ

ท่านไปดูว่าการโกงออนไลน์มันเกิดได้ยังไงฮะ
ท่านไปดูแผ่นต่อไปสิครับ
แฉโกงเราชนะใช้สิทธิ์ถี่ทุกสองนาที
กินก๋วยเตี๋ยวรวมสี่สิบชามสั่งระงับไปหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดราย
อันนี้คือหนังสือพิมพ์นะฮะ

ครูสาวผมไม่ได้หมายถึงครูทั้งประเทศนะ
บางคนนะฮะในจังหวัดหนึ่งด้วย
รวมแก๊งรับได้หัวคิวห้าสิบบาทฮะ
โกงคนละครึ่งฮะปูดอีกหลายจังหวัดฮะ

ท่านหนึ่งสั่งปิด ยี่สิบหก อำเภอฮะ
ตามล่าแก๊งครูกลุ่มนี้ฮะ
ท่านว่าอ้าวแล้วนี่คือประชาชนโกงนะฮะ

ก็ ผมเคยพูดไว้แล้วว่าให้แจกเงินโดยตรงฮะ
เพราะฉะนั้นท่านไปดูแผ่นต่อไปฮะ

นี่เหตุการณ์ไม่กี่วันนะสิบห้ากุมภาพันธ์นะ

เขามีแต่โทรศัพท์รุ่นธรรมดานะฮะ
เขาก็ไว้สำหรับสวัสดีลูกเป็นยังไง
เขาไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะ
รัฐมนตรีบางท่านมาบอกว่าอะไรฮะ
ก็ไปซื้อโทรศัพท์สิเดี๋ยวนี้ช่วยกันซื้อโทรศัพท์หน่อย
ถ้าเกิดเขาไปซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสักเจ็ดพันถึงหมื่นหนึ่ง
แล้วเพื่อจะได้เงินกี่พันบาทฮะ
อย่างนั้นเขาก็ไม่ต้องมานั่งเข้าแถวยืนยาวๆอย่างนี้
คุณป้าคุณลุงเนี่ยเขาเขียนเลยครับ
สงสารลุงป้าน้าอาคุณตาคุณยายฮะ
มากันตั้งแต่เข้าคิวตั้งแต่เช้ามืด
มีข่าวทีวีออกมาไปสัมภาษณ์ฮะ
เที่ยงคืนออกเดินทางนะฮะ
เพื่อมาต่อคิวตีห้าตีสี่ตีห้า

ผมเข้าใจว่ารัฐบาลพยายามแก้ปัญหาอยู่ฮะ
ให้ขยายวันรับ
ออกไปอีกเป็นประมาณวันที่เท่าไหร่ของเดือนมีนาคมฮะ
ตอนแรกจะปิดเดือนนี้ด้วยมั้งหรืออะไรผมจำไม่ได้
ท่านไปดูภาพต่อไปสิครับไอ้เนี่ย

ท่านว่าทิ้งระยะห่างสองเมตร
ท่านว่าแก้ปัญหาโควิดแล้วท่านทำกันอย่างนี้เหรอฮะ
ต้องไปแย่งปรากฏว่าต้องอะไรฮะ

ก็เกิดคนเด็กหนุ่มเด็กสาวบางคนที่เป็นคนไม่ดีหัวใสฮะ

นี่เหตุการณ์นี้เกิดทั้งประเทศไทยนะ

ท่านว่าคุณลุงคนนี้จะอายุเท่าไหร่ครับ
แล้วท่านมองเห็นด้วยสายตาท่านไหมฮะ
แล้วท่านต้องไปกรอกแบบฟอร์มอะไรไหมฮะ
ท่านต้องเอาหลักฐานอะไรไปฮะ

ในโทรทัศน์ในอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ

ชีวิตคนไทยทำไมถึงต้องตกระกำลำบาก
ทำไมถึงต้องขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ภาพไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตคือเข้าแถวรอรับแจกอาหาร

เพราะมีคนบางคนคิดเก่งนะฮะ
แล้วท่านไปดูนะผมจะตัดภาพต่อไปฮะ

ขอรับเงินเยียวยาโควิดได้รายละหนึ่งแสนเยนฮะหนึ่งแสนเยนท่านว่าเป็นเงินเท่าไหร่สามหมื่นบาทเศษฮะ ท่านรู้ว่าหลักเกณฑ์เขาอะไรง่ายๆฮะ หลักเกณฑ์เขาก็คือมี
ชื่ออยู่ในสำมะโนทะเบียนสำมะโนครัวหรือสำเนาทะเบียนบ้านฮะ แม้แต่กระทั่งนักเรียนไทยในญี่ปุ่นก็ยังได้รับเลยฮะ เขาแจกทันที
สามหมื่นบาทนะและยังไม่นับ

เราก็อาจจะบอกว่าอะ ญี่ปุ่นรวยไง ญี่ปุ่นเป็นเจ้าของไฮเทค
คำถามก็คือท่านรู้ไหมเขาจ่ายเงินยังไง
เขาโอนเงินเข้าบัญชีฮะ โดยตรงผมเตือนแล้วฮะ
แล้วฟังบทสัมภาษณ์ของบางรัฐมนตรีในประเทศไทยฮะ
ไม่อยากให้หยิบเงินสดถ้าเดี๋ยวติดโควิด
ท่านพูดออกมาได้ยังไงฮะ หลายคนพูดว่าไงตอบกลับหรือเปล่าฮะ
ติดโควิดก็ดีกว่าอดตายอะ แล้วทำไมจะต้องไปทำพิธีให้มันลึกล้ำ
ไฮเทคอะไรนักหนาฮะ แล้วตาเรื่องการค้าพื้นพื้นสินค้าเกษตรท่านแพ้หมดฮะ
นี่คือญี่ปุ่นนะฮะผมย้ำนะเขาจ่ายเงินสด เข้าบัญชีฮะ
เขาไม่ได้ทำแบบเราเขาไม่มีแอปเป๋าตังค์ไม่มีแอปไม่มีแอปพลิเคชันทุกแบบ
ที่ฉายให้ดูเมื่อกี้ครับท่านไปดูอเมริกามั้งครับ
ประเทศสุดยอดอันดับหนึ่งของโลกครับทางด้านเทคโนโลยีฮะ
อเมริกันช่วยโควิดฮะผมไม่ต้องลงทะเบียนฮะ
แจกสามรอบฮะ แจกสมัยทรัมป์แจกไปสองรอบฮะ
ท่านว่าคนหนึ่งได้เงินเท่าไหร่ฮะเก้าหมื่นหกพันบาท
เข้าใจฮะ เราไม่ได้ร่ำรวยเท่าเขาฮะ
แล้วทำไมเงิน สองพัน สามพัน เราต้องมาเข้าแถวกัน
ต้องเอาคนแก่มาทรมานขนาดนี้นะฮะ
ถ้าท่านดูข่าวท่านจะเห็นนะหามใส่เปรย์ส่งโรงพยาบาล

เราทำไมจะไฮเทคอะไรกันตอนนี้ฮะ
แล้วเรื่องตากรการค้าออนไลน์เราทำไมไม่ไฮเทคฮะ

เงินสี่ล้านล้านให้เขายื่นมือมา
แล้วก็คว้าไปคว้าไปคว้าไป
ท่านทำไมไม่ให้เทคท่านทำไมไม่ตามเขาฮะ

ทำไมไม่แจกเงินสดให้ประชาชนโดยตรงฮะ
เพราะ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีฮะ ในอำเภอก็มีฮะ
กำนันก็มีฮะผู้ใหญ่บ้านก็มีฮะอสมก็มีฮะ
อบตก็มีอบจก็มีเขารู้หมดทุกตำบลทุกอำเภอฮะ
เขาทำไมไม่แจกเงินสดให้เขาฮะ
เนี่ย เรื่องง่ายๆทำให้เป็นเรื่องยากๆแต่ขอโทษนะที่ผมต้องพูด
เมื่อกี้บอกว่าไปก่อให้เกิดประชาชนโกงฮะเพราะแอปพลิเคชันฮะ
มันมีตั้งแต่เรื่องซื้อคนละครึ่งซื้อกางเกงกินอาหาร
มี ลุงกับป้าสองคนโหลดแอปไม่ทันฮะ
ขายของไม่ได้ร้านข้างโหลดทันขายได้
ท่านจะไปสร้างความเหลื่อมล้ำอย่างนี้อีก
แต่ขอโทษนะนี้ผมต้องพูดด้วยความหวังดีนะฮะ
แต่ต้องเตือนจริงในฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะ
ท่านมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้เงินนะครับ
ผมถามท่านจริงๆฮะ แต่ละแอป ท่านเข้าไปตรวจสอบความโปร่งใสได้หรือเปล่า
แอปพลิเคชันใช้เงินกี่หมื่นกี่หมื่นเนี่ย
ท่านตรวจสอบความโปร่งใสว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า
หรือนี่คือการทุจริตอีกรูปแบบหนึ่งโดยรัฐบาลทำเสียเอง
ถ้าท่านอย่างนั้นนะฮะ แสดงว่าท่าน ใจดำอำมหิตฮะ
ไปดูแผ่นต่อไปครับ
อันนี้ขอโทษจริงนะฮะ
เดี๋ยวนายกประยุทธ์ก็ไม่ต้องมานั่งโกรธผมนะฮะ
ผมจะพูดถึงเรื่องโควิดอีกนิดเดียวค่ะ
มีสอสอฮะ ท่านวิโรธพรรคก้าวไกลก็พูด
หมอเรวัตก็พูดหมอชลนานก็พูด
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ โพสต์ลงไปใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่แล้วนะฮะ
ผมเน้นนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ขีดเส้นแดงเฉพาะสำคัญนะฮะ
รู้สึกดีใจที่คนไทยจะได้รับ วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เป็นอันดับแรกๆของโลกในปีหน้าปีหน้าก็หมายถึงปีนี้สิครับ
วันนี้ได้มีการลงนามสัญญาจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า
อะแปลไทยเป็นไทยฮะ ท่านอ่านอย่างนี้แล้วท่านเข้าใจอะไรคะ
นี่คือผู้นำนายกรัฐมนตรีของประเทศนะฮะ
เราก็เข้าใจว่าเออ รัฐบาลก็รอบคอบ สงสัยที่เขายังไม่อยากแจกเงินเยอะ
เขาต้องสร้างเงื่อนไขเพราะเขาจะเอาเงินไปซื้อวัคซีนมั้ง
เซ็นสัญญาแล้วนี่ แล้วเราจะได้เป็นอันดับแรกๆของโลกด้วยฮะ
ผมบอกเลยนะผมจะไม่เสียเวลาอภิปรายตรงนี้เยอะ
ผมเป็นห่วงกังวลคนไทยทั้งประเทศด้วยเพียงสองสามสไลด์ฮะ
ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ
ตรงนี้นะฮะบอกเลยครับ
พาดหัวบอกว่าไทยตกขบวนโคแวค เป็นชาติเดียวในอาเซียนที่ไม่ได้วัคซีน
คำว่าไม่ได้วัคซีนแปลว่าอะไรสิบประเทศรวมกันเป็นอาเซียนหนึ่งเดียวนะฮะ
ท่านดูแต่ละประเทศเนี่ย ผมเอาง่ายๆนะพม่าได้ไปสี่ล้านสองโดส
ลาวนะครับ ประเทศเขาเล็กนิดเดียวเขาได้ไป ห้าแสนหกหมื่น โดส
ท่านไล่มาทีละเจ้า ฟิลิปปินส์ได้ไปห้าล้านหกฮะ อินโดคนเยอะหน่อยได้ไปสิบสามล้านฮะ
ผมไม่อ่านทั้งหมดนะผมกำลังจะบอกว่าสิบประเทศมีไทยตกขบวนอยู่ประเทศเดียวฮะ
แล้วเหตุผลมันคืออะไรฮะ เราไม่ได้ร่วมกับโคแวคเหรอ
เราไม่มีเงินเหรอ รัฐบาลเราคิดไม่ทันเหรอ
ผมจำได้ดีว่าตอนนั้นเรามุ่งไปหา ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งคือซีโนแวค
ผมไม่คิดว่าเออก็หรือจะได้อันนั้นก่อน
พอตอนหลังมาอีกมีปัญหาก็โดนคนกระหน่ำข่าวหนังสือพิมพ์ออกมา
ตอนนี้เราก็ไปหวังเรื่องแอสตราเซเนกาฮะ
ตรงนี้ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเราจะบอกไว้ใจไม่ไว้ใจองค์กรนี้
มีร้อยห้าหกสิบประเทศตัวเลขอยู่แถวเนี้ยฮะ
ท่านไปค้นดูก็ได้ คณะแพทย์ที่ทำงานสบคช่วยดูด้วยนะครับ
อันนี้เพื่อประโยชน์ และเพื่อสวัสดิภาพ
เพื่อระบบสาธารณสุขของไทยนะฮะ มีกี่ร้อยประเทศที่เขาลงไปฮะ
ท่านอย่าว่าแต่แค่สิบประเทศในอาเซียนในเอเชียและในโลกเนี่ย
เป็นประมาณร้อยหกสิบประเทศมั้งผมจำตัวเลขไม่ได้ขอโทษจริงๆนะ
จริงมันอยู่ในปึ้งนี้ฮะ แต่ผมขี้เกียจมานั่งเปิดฮะ
ผมอธิบายให้ประชาชนชาวบ้านเข้าใจฮะ ตรงนี้ผมฝากเลยนะครับ
อย่าทำงี้กับคนไทยเลยครับไปดูสไลด์แผ่นต่อไปฮะ
อันนี้ดูแล้วยิ่งงงฮะ ท่านไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ
ผมอธิบายง่ายๆฮะ อันนี้ต้องอ้างอิงนะ
แล้วก็มีการวิเคราะห์กันด้วยโดยสสที่เป็นทั้งคุณหมอและไม่คุณหมอฮะ
ผมอธิบายท่านง่ายๆสไลด์แผ่นนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ
หนึ่งฮะ ยี่ห้อแรกของโลกที่องค์การอนามัยโลกฮะ ผ่านให้ฮะ
โทษนะครับอันนี้ท่านต้องเข้าใจสถานการณ์นะฮะ
โรคโควิดเป็นโรคอุบัติใหม่นั่นคือข้อหนึ่งฮะ
ข้อสองฮะการทดสอบต้องอาศัยระยะเวลา
ถ้าเอาตามเวลามาตรฐานของการแพทย์โลก
ข้อสามฮะ เขาอนุโลมการตรวจการวัดระดับมาตรฐานเนี่ย
ปรากฏว่าเขาให้ไฟเซอร์เป็นคนผ่าน

หรือขัดแย้งกับทุกยี่ห้ออยู่ในนี้นะฮะ
ไฟเซอร์ได้รับรางวัลผ่านเป็นเจ้าแรก
รับประกันผ่านเจ้าแรก
ตอนนั้นแรกเราพุ่งไปที่ซีโนแวค
ต่อมาเราบอกว่าอะมีแอสตราเซเนกา
ตอนนี้ถ้าถามว่าประเทศไทยจะเกี่ยวข้องอะไรนะฮะ
จะมีซีโนแวคกับแอสตราเซเนกา

แต่นะฮะ โดส กี่แสนก็ไม่รู้
เพราะข่าวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามาแล้วฉีดแล้ว

บอกว่าเราจะได้ซีโนแวค
ตัวเลขข่าวเปลี่ยนเรื่อย

แต่ท่านตามข่าวต่างประเทศหรือเปล่า
ซึ่งออกกันอย่างแพร่หลายมากครับ

ซีโนแวคการฉีดเนี่ย
ในโลกนี้ชาติที่ติด

บางช่วงขึ้นไปถึงอันดับสามของโลกฮะ
ท่านว่าในที่สุดรัฐบาลบราซิลทำไงฮะ
ก็อย่างน้อยเขามีวัคซีนฉีดนะฮะ
ก็เลยฉีดไปปรากฏว่า
ในบราซิลการฉีดครั้งที่หนึ่งได้ผล เจ็ดสิบแปด
เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าท่านดูบรรทัดที่สองนะ
ในบราซิลคือครั้งที่สอง
ท่านจำได้ไหมความรู้โดยทั่วไปนะ
ฉีดวัคซีนโควิดต้องฉีดเข็มหนึ่งแล้วเว้นไปสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์

ข่าวนี้ผมเห็นกับตาข่าวต่างประเทศ
ผมนั่งดูแล้วผมดึงข้อมูลออกมาอ่านด้วยฮะ
แล้วพยายามที่จะสื่อสารให้คนไทยได้เข้าใจนะฮะ
รัฐบาลบราซิลตัดสินใจฮะ ห้าสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์
ให้ระงับการฉีดซีโนแวคกับประชาชนบราซิลฮะ
รัฐบาลไทยได้ตระหนักสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าฮะ
ชีวิตคนไทยเรามีค่าไหมฮะ
แล้วขอโทษอันนี้ ผมไม่ได้มาพูดให้เกิดการโกลาหลสับสนอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ผมบอกแล้วผมทำงานกับมหาลัยไม่ต่ำกว่าสิบแห่งฮะ
ผมคุยกับคณะบดีแพทยศาสตร์ฮะคุยกับอาจารย์หมอฮะ

มันถามอาจารย์อาจารย์ฉีดไหมเนี่ย

นี่อาจารย์แพทย์นะแต่ก็มีอาจารย์แพทย์บางคนบอกไม่เป็นไรผมฉีด
หมอยังแตกความคิดเป็นสองกลุ่มเลยกลุ่มหนึ่งบอกมามาให้ฉีดก็ไม่ฉีด

คนไทยก็เหมือนกันฮะบางคนบอกไม่ฉีดฮะ

คราวนี้มันก็จะมีคำถามขึ้นมาแล้ว
อันนี้ผมวิเคราะห์เข้าไปลึกๆนิดนึงนะฮะ
ยาเก็บไว้ได้กี่วันฮะวัคซีน

แล้วถ้าเกิดเราจะฉีดแน่นอนออกหลักเกณฑ์มาแล้วว่า
กลุ่มแรกที่จะฉีดให้คืออะไรฮะ
บุคลากรทางการแพทย์คือแพทย์พยาบาล
บุคคลด่านหน้าฮะผู้สูงอายุเกินหกสิบห้าหรือเท่าไหร่ฮะ
คนที่เป็นโรคประจำตัวเช่นเบาหวานหรืออะไร
คำถามนะฮะนี่ผมถามแบบ ปัญญาอ่อนจริงๆนะฮะ
และใช้สามัญสำนึกแบบชาวบ้านเนี่ย
ถ้าเกิดเอาหมอมาฉีดแล้วบอกต้องฉีดทุกคน
แล้วเกิดเขาป่วยไปสักหนึ่งในสามนะฮะ
ทำไมผมพูดอย่างนี้ท่านฟังดีดีนะ
ไฟเซอร์ซึ่งได้รับบอกว่าเป็นยี่ห้อแรกของโลกที่องค์การอนามัยโลกรับรองผลนะฮะ
ท่านเชื่อไหมครับพอเริ่มฉีดให้ประชาชน
คนเป็นศพสังเวยการออกฤทธิ์ข้างเคียง
ข่าวล่าสุดมลรัฐนิวยอร์กที่เมืองนิวยอร์กฮะ
ฉีดปุ๊บต้องนั่งอยู่เก้าอี้เนี่ยฮะโทษนะครับสิบห้านาทีเพื่อดูอาการฮะ
แล้วพอครบสิบห้านาทีผู้ชายคนนั้นก็ไม่เป็นอะไร
เดินไปยังไม่ทันพ้นประตูนะฮะล้มลงฮะแล้วขาดใจตายตรงนั้น
เป็นศพที่สามสิบฮะ นี่ขนาดว่าวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกนะฮะ
แล้วอันนี้ล่ะฮะ ที่ผมพูดผมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ
ผมอยากฝากให้รัฐบาลให้ท่านรองนายกให้รัฐมนตรีสาธารณสุข
และบุคลากรทางการแพทย์ช่วยกันดูฮะอันนี้ผมไม่ได้วิเคราะห์ลึก
ผมถือว่าเขาอภิปรายกันแล้วจบฮะไปดูสไลด์แผ่นต่อไปครับ
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราบอกแล้วว่าเราตรวจการบ้าน
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา วันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาฮะ
ทั้งหมดหมดไปห้าเดือนโดยประมาณ ผมจะบอกว่า
งบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ย สามจุดสาม ล้านล้าน แต่ตัวเลขที่ประกาศออกมา
โดยสำนักงบประมาณน่าจะอยู่ สามจุดสองแปด ล้านล้านนะฮะ
รายได้ที่จัดเก็บนะอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านนะงบ
ขาดดุลอยู่ที่ หกจุดศูนย์เก้า แสนล้านนะคำถามฮะ รายได้ที่จะจัดเก็บ
ท่านจะเอาที่ไหนมา แล้วเราจะทำยังไงกัน
แล้วงบขาดดุลล่ะครับ ผมเรียนตรงเลยนะครับ ที่ถูกต้องนะฮะ
ถ้าเป็นองค์กรระหว่างประเทศหรือองค์กรใหญ่ระดับโลกนะฮะ
หรือบริษัท การบริหารงานในภาวะวิกฤต
สิ่งแรกที่ท่านต้องตัดคือค่าใช้จ่ายฮะ
แต่ท่านอาจจะบอกว่าเอ้ย อันนี้มันเป็นอะไรค่าใช้จ่ายประจำ
ผมถามนิดหนึ่งหลายเรื่องท่านตัดสินใจทำได้ไงฮะ
โทษนะครับผมก็ไม่มีอะไรกับใครแต่ผมจะบอกว่า
โครงการที่บอกว่าจะทำยานอวกาศไปโลกพระจันทร์ใช้ทุน สามพัน ล้าน
ใช่เวลาพูดเหรอครับตอนนี้ มันใช่เหรอครับ
หรืออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยหลายเรื่องที่ไม่ควรทำ
ยังคิดทำได้เลยฮะ ท่านไม่สงสารคนไทยเหรอฮะ
ผมบอกเลยนะฮะ ผมอยู่ภาคเอกชนและองค์กรระหว่างประเทศนะ
ผมบอกเลยนะผมตัดตัดตัดค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นฮะ
ถ้าไม่งั้นนายกก็ต้องออกมาทำไมอะงบมันต้องโตขึ้นนะฮะ
งบขาดดุลยิ่งจะเยอะไปใหญ่เพราะฉะนั้นผมเตือนนะฮะ
ปีนี้เนี่ยเราไม่รอดเราไม่รอดจริงๆนะครับ
พูด เตือนภัยไว้ก่อนนะว่า
ท่านยังทบทวนทันท่านจะทำอะไรก็ทำฮะ

ผมจะเอาตัวเลขเท่าที่จำเป็นนะฮะ

นี่เป็นเอกสารราชการออกมาฮะ

ผมไปย่อยสลายให้ท่านอีกหน้าหนึ่งฮะ

หนี้สาธารณะคงค้างปัจจุบันอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ล้านล้าน

ถ้าเกิดปีนี้รายได้เราน้อยล่ะฮะ
รายได้มวลรวมเราตกนะครับ
มันไม่กลายเป็นหกสิบเจ็ดสิบหรอครับ
จริงอยู่นะมันเป็นคนละหน่วยกันนะ
แต่ผมจะเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยให้ดูง่ายฮะ
งบประมาณที่ท่านขอมา สามจุดสอง ล้านล้านกับ สามจุดสาม ล้านล้านนะ
สมมุติว่าท่านบอกว่าเอาละผมตัดสินใจใหม่ภาวะวิกฤต
ผมไม่ใช้อะไรเลยฮะไม่ใช้อะไรเลยนั้นแปลว่า
เราไม่ลงทุนทำรถไฟไม่ทำถนน
แม้กระทั่งไม่จ่ายเงินข้าราชการ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงนะฮะ

เพราะฉะนั้นบอกให้เลยนะฮะ ตรงนี้เห็นความหายนะรออยู่แล้วฮะ
ฝีมือรัฐบาลจึงจะแก้ได้ไปดูแผ่นต่อไปครับ
ตรงนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเลยครับ
หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงสุดในรอบสิบแปดปีฮะ
และหนี้ครัวเรือนจะมาหลอนข้ามปีใหม่
นี่หนังสือนี้ถ้าจำไม่ผิดออกวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหก

ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราไม่เคยมีหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดขนาดนี้นะครับ
ท่านไปดูแผ่นต่อไปสิครับ
นี่ครับ รวยล้นฟ้าฮะ จนจนไม่มีบ้านจะอยู่ฮะ
ตกงานเดินอยู่ข้างถนนต่อครัวเรือนท่านเป็นหนี้อยู่
ปัจจุบันนี้ สี่แสนแปดหมื่น บาทต่อครัวเรือนฮะ

ถ้าท่านบริหารงานเหมือนปกติ
ท่านยังตัดสินใจซื้อโน่นซื้อนี่อ้างโน่นอ้างนี่
บางเรื่องมันไม่ควรจ่ายมันต้องหยุดนะครับ

สิ่งที่สำคัญ ประโยคสองบรรทัดมีความหมายชัดเจนนะฮะ
รายได้ ของคนไทยฮะ อย่างมากก็คงที่หรือน้อยลงฮะ
และแนวโน้มจะเป็นคำหลังคือน้อยลงฮะ
แต่ค่าครองชีพรัฐบาล ทั้งทั้งที่มีกลุ่มทุน

นายกรัฐมนตรีต้องคุยฮะ
ท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจฮะ
ค่าครองชีพมันต้องลดฮะ
ท่านทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างฮะ

ถ้าไม่งั้นท่านต้องลดราคาข้าวกะเพราลงมาให้ได้สามสิบบาทฮะ

มันทำได้หมดอยู่แล้วถ้าท่านจะทำฮะ

รายได้มีแต่จะคงที่หรือน้อยลง
แต่ค่าคลองชีพมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ในที่สุดเราจะเกิดเงินเฟ้อนะฮะ

เรื่องนี้ธนาคารโลกออกมาชี้ชัดเจนฮะ

เป็นคนจนพุ่งไปแตะที่ หกจุดเจ็ด ล้านฮะ
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจคนเก่าฮะ
เขาบอกว่า คนจนจะหายไปฮะ
แต่นี่ฮะพุ่ง หกจุดเจ็ด ล้าน

ตรงนี้ฆ่าตัวตายพุ่งกระฉูดสูงสุดในรอบสิบแปดปีเหมือนกันฮะ

เชื่อไหมฮะ ถ้าผมหันไปมองหน้าฝ่ายค้านเขาบอก
อย่าบอกไม่ต้องพูดครับ

ผมขอเวลาอีกนิดนึงได้ใช่ไหมครับ

ทางออกของประเทศไทยอย่างน้อยมันต้องมีทางออกมั่งฮะ

ไปดูสไลด์แผ่นต่อไปเลยครับ

ผู้ควบคุมเสียงเตือนผมไม่ให้เตือนนะครับ

ผมได้อีกกี่นาทีผมจะได้ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ท่านจุลพันธ์ขออนุญาตให้ท่านให้จบเลยนะครับ

ให้จบครับให้ท่านพูดให้จบแล้วครับ

ท่านประธานครับผู้หญิงคนสวยๆคนนี้บอกว่าหมดเวลาแล้วให้หยุด หมด

ให้จบโดยย่อครับผมเชิญนะครับเชิญ
ผมจะพูดอีกไม่กี่ประโยคฮะ
ไปดูแผ่นต่อไปฮะ

เดี๋ยวครับยังไม่ได้ไปบอกไปแผ่นนี้เลยครับ
แต่แผ่น อีกอันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
จริงผมบอกให้ตั้งนิคมการผลิตยาของโลก
ไปจับมือกับไฟเซอร์อเมริกาฮะ

ถ้าเราทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ตอนนั้นผมแนะนำเรื่องนี้นะฮะ
ถ้าเราทำตอนนั้นนะฮะ วันนี้เราเป็นเจ้าเป็นมหาอำนาจ
ที่มี วัคซีนอยู่ในมือครับไอ้นี่คือหนึ่งนะฮะ
เมืองโรงพยาบาลของโลกไม่ต้องพูดถึงไปดูแผ่นต่อไปดีกว่าฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและผมเตือนอีกทีนะฮะ
เรากำลังจะพังกันทั้งประเทศฮะ อันนี้สำคัญมากๆอะ นะฮะ
ทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้นะฮะท่านดูนะฮะคนใส่เสื้อดำฮะ
เขาก็เลยตัดสินใจว่า ย้ายการลงทุนออกไปประเทศอื่นฮะ
ปรากฏว่าคนที่ไปต้อนรับเขานะฮะแล้วพาไปดูโรงงานประกอบรถยนต์นะฮะ
สายพานการผลิตคือนายกรัฐมนตรีอินเดียฮะ
เพราะฉะนั้นเขาจึงมีแนวโน้มที่จะเทเงินก้อนมหาศาลนะครับ
ลงไปลงที่อินเดียและกับอินโดนีเซียซึ่งไม่ใช่ประเทศไทยฮะ
ท่านมิ่งขวัญครับ ขออภัยนะครับ สิ่งที่ท่านอภิปรายมาเป็นประโยชน์มาก
ท่านพูดให้จบโดยสรุปให้เร็วครับผมเชิญ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับให้เวลาผมกี่นาทีผมจบแค่นั้นฮะ
สองนาทีนะครับ ท่านแช่สไลด์แผ่นเมื่อกี้เอาไว้อะครับ ครับผม
ผมขอพูดเร็วๆนะฮะหนึ่งฮะ รถยนต์เครื่องสันดาปซึ่งใช้น้ำมันเบนซินกับดีเซล
เขาจะเลิกกันตั้งแต่ปีนี้ทยอยเลิกแล้วฮะ
อันที่สองนะฮะปตทจะเกิดวิกฤตอย่างมหาวิกฤตอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในประวัติศาสตร์
ขอโทษนะฮะปตทหุ้นกำลังขึ้นแต่ผมต้องพูดอย่างนี้ฮะ
ข้อที่สามครับเรื่องนี้ฮะรถยนต์จะเติมจากเครื่องสันดาปน้ำมันเบนซินดีเซลเนี่ยนะฮะ
จะเป็นไฮบริดแล้วก็จะกลายเป็นรถไฟฟ้าครับ
เพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับ เราจะตกขบวนรถไฟฟ้าแล้วตกของโลกด้วยครับ
เพราะเทรนด์มันเปลี่ยนฮะอันสุดท้ายท่านให้เวลาสองนาทีผมจะพูดประมาณนี้นะครับ
อันสุดท้ายผมบอกเลยนะตอนนี้อุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งโลก
เขารู้ตัวเขาเลหลังขายรถสันดาปกันหมดฮะแล้วถูกเหลือเฟือฮะ
ตรงนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะนายกรัฐมนตรีได้พยายามที่จะเป็นเจรจาครับ
แต่ท่านเจรจาได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
ถ้าเจรจาได้การลงทุนก้อนมหาศาลก็จะมาอยู่ฮะ
และผมจะปิดลงด้วยว่านะฮะ ด้วยความสัมพันธ์และการวางตัวฮะ
ญี่ปุ่นไม่ถูกกับจีนฮะ ปรากฏว่าเราไปอิงจีนฮะ
อุตสาหกรรมตลอด สามสิบ กว่าปีที่ลงทุนในประเทศไทยมากที่สุดคือญี่ปุ่นฮะ
และญี่ปุ่นกำลังจะมีแนวโน้มย้ายฐานการผลิตทั้งหมดไปเวียดนามฮะ
วันนั้นเป็นวันจบตอกฝาโลงสุดท้ายประเทศไทยครับผมพูดแค่นี้ครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ อ๋อเดี๋ยวฮะผมไม่พูดประโยคนี้แล้วเดี๋ยวเขาด่าผมกันฮะ ขอบคุณ
ใหญ่ที่สุดทางเศรษฐกิจของชาติเท่าที่เคยมีมานะฮะผมไม่สามารถไว้วางใจให้ท่านบริหารต่อได้อีกนะครับ
ไม่ได้มีอะไรโกรธเคืองนะผมขอให้ท่านออกจากตำแหน่งฮะเปลี่ยนตำแหน่งครับนะฮะ
ผมย้ำนะ นี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจและผมไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีฮะ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณท่านมิ่งขวัญนะครับ
ขอชื่นชมท่าน ไม่มีใครท้วงท่านเลยเพราะว่า ท่านพูดในประเด็นจริงๆ